มาดูเรื่องนี้หน่อยก็ต้องบอกว่าเป็นกระแสที่สร้างความตื่นตนกนะคะว่า จะเกิด อะไรขึ้น โอ้ ใช่
กรณีข้อมูลส่วนบุคคล ห้าสิบห้า ล้านรายชื่อเกิดรั่วไหลขึ้นมานะคะ
เพราะว่าวันนี้มีการเปิดเผยจากเจ้าของข้อมูลหลายคนเลยทีเดียวนะคะ
เว็บนายเนียพอกดเข้าไปก็จะมีคลิปวีดีโอที่โหลดจากสำนักข่าวแห่งหนึ่ง
แล้วก็มีมีมรูปวัยเด็กของนักการเมืองนะคะที่หลายคนรู้จัก
ที่ทุกคนรู้จักลงชื่อดรปริญญาหอมอเนกผู้เชี่ยวชาญด้านไซเบอร์
แล้วก็มีเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก คือมีรายละเอียดชัดเจนเลยนะคะเป็นข้อมูลส่วนบุคคล
แล้วก็เขียนคำเตือนในเชิงข่มขู่ว่าจะมีการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลในวันที่ ห้า เมษายนนี้นะคะ
มีการกระจายข้อความนี้ค่ะไปที่บุคคลที่มีชื่อเสียงหลายคน

ผมตกใจผมลบก็ข้อความก่อนเลย

ผู้ประกาศในหลายช่องเนี่ยก็จะได้เหมือนกัน
น้องน้ำแข็งก็ได้เหมือนกันนะคะ
เลขบัตรประชาชนเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่
คือลักษณะเหมือนกับ ให้เห็นว่าเขามีข้อมูลตรงนี้นะคะ
มี เนื้อหาใจความว่าดูข้อมูลหลุดยอมรับหรือให้เราบอก
แล้วก็แนบลิงก์มานะคะลงเลขที่วันเดือนปีเกิด
เลขบัตรประชาชนชื่อนามสกุลและที่อยู่ด้วย

ได้เปิดเผยว่ามีการข่มขู่เปิดข้อมูล
เตรียมนำข้อมูลส่วนบุคคลไปขายให้เว็บไซต์
แหล่งรวมฐานข้อมูลที่มีผู้ใช้งานนับพันคน
ซึ่งเจ้าของข้อมูลบุคคลย่อมเกิดผลกระทบนะคะ
วิธีการแก้ตอนนี้ก็คือประสานให้บริการ
เว็บไซต์ในต่างประเทศปิดกั้นเว็บนายเหนีย
ตั้งแต่วันที่เก้า ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา
แล้วก็ยื่นขออำนาจศาลให้ดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องกับเว็บไซต์นี้
รวมถึงประสานผู้ให้บริการเครือข่ายอินเทอร์เน็ตในไทย

และสุดท้ายก็คือประสานสตชจัดกำลังเจ้าหน้าที่
จับกลุ่มตัวผู้ที่ก่อเหตุค่ะ
หายเนี่ยยังไม่ได้มาแจ้งความหรือจะมาร้องทุกข์กล่าวโทษกับเรานะเราก็เลยยังไม่ทราบทั้งหมดนะครับ แต่ว่า
เยอะขนาดนั้นนะครับ แต่อย่างไรก็ดี

เราก็จะขอข้อมูลว่าเป็นใครบ้าง

ขณะที่ดรปริญญาหอมอเนกค่ะ
ซึ่งเป็นผู้ที่ถูกนำชื่อไปปรากฏ

บอกว่าข้อมูลบุคคลรั่วไปแล้วจริง
แล้วเบื้องต้นเนี่ยต้องไปแจ้งความนะคะ

ต้องไปแจ้งความและอย่าหลงเชื่อ
ถ้ามีคนติดต่อมาว่าชื่อนามสกุลของเรา
ทำธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่อย่าไปหลงเชื่อตรงนี้
แล้วก็อย่าเอาข้อมูลของเราไปผูกกับแอปพลิเคชันจำนวนมาก

แต่จริงแล้วมันคือคุณกับผมอะ
คุณก็ประชาชนธรรมดา
ตั้งแต่เศรษฐียันยาจกตั้งแต่ด็อกเตอร์ยัน
คนเรียนไม่จบปริญญาตรีทุกคนมีโอกาสถูกแฮ็ก

และทุกคนมีความสำคัญในข้อมูลของตัวเอง

เพราะฉะนั้นทุกคนต้องรู้แล้วว่าต่อไปเนี้ย
ข้อมูลของฉันเนี่ยต้องพยายามดูแลให้ดี
เมื่อมันมาเราควรจะถามตัวเราว่าแล้วยังไงต่อ

เปลี่ยนเป็นการพิสูจน์ตัวตนวงเงินในบัญชีต่างๆ

เวลามันมา สองพัน สามพัน ช่างมันกำเข่า
เข้าใจใช่ไหมมือถือก็เอาระบบที่มัน secure หน่อย
อะไรเงี้ยแล้วก็หูไวตาไวหมั่นสังเกต

อันนี้คำแนะนำสำคัญนะคะท่านผู้ฟัง
ท่านผู้ชมมันเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนได้หมดเลย
ส่วนเรื่องข้อมูลดังกล่าวรั่วเนี่ย
ทางเพจชมรมแพทย์ชนบทตั้งข้อสังเกตอย่างนี้
เขาบอกว่ากลุ่มวิชาชีพออนไลน์อาจจะล้วงข้อมูล
ผู้ให้บริการด้วยวัคซีนโควิดจากแอปพลิเคชันหมอพร้อม
ซึ่งตอนนี้ทางคุณอนุทินได้สั่งตรวจสอบแล้วนะคะ
ตั้งข้อสังเกตเว็บลิงก์ใส่ดอตหรือว่าจุดบันทึกข้อมูล

แล้วก็ลงรูปติดแคปชั่นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แถวปอยเปต
ระบุข้อความว่าขอบคุณสำหรับข้อมูลไม่ละเอียดอ่อนของคนไทย

แต่อย่างไรก็ตามสำหรับเรื่องการแทรกแซงข้อมูลส่วนบุคคล
อันนี้เป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์และพรบอาชญากรรมทางเทคโนโลยีส่วนบุคคล
โทษจำคุก หนึ่งถึงห้า ปีค่ะ